จะให้ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คือบางทีผมไม่แน่ใจว่ารถคันนี้เขาเร่งรีบ
หรือว่าอย่างไรแต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะครับ
เพราะว่าอยู่ก็ใช้การข้ามไปอีกฝั่งอีกเลนหนึ่ง
เพื่อที่จะขยับหนีรถติดเขาว่าอย่างนั้นไปลองดูคลิปนี้ดูหน่อยฮะ
ดูภาพเหตุการณ์เราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งนะ
แต่ผมก็ไม่แน่ใจผมก็อยากจะให้ความเป็นธรรมเขานิดนึงแล้วกันว่า ค่ะ
มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันดนใจให้เขาต้องทำแบบนั้น
ทำไมถึงต้องทำอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะรู้จริงๆนะครับคือมาลองเดาดูอย่างแรกน่ะ
เขาคงจะมีเหตุจำเป็นมากหรือเปล่าที่จำเป็นจะต้องทำแบบนี้
เร่งรีบไปไหนหรือว่ามีใครเป็นอะไรแล้วเขาต้องรีบไปหา
อันนี้หนึ่งคือเหตุผล อะแต่ถ้าอีกหนึ่งเหตุผล
อันนี้ก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นเลย ก็คือ ก็คือ
อาจจะเป็นเพราะความ หัวร้อนของเขาที่ต้องมาเจอกับสภาพการจราจรที่รถมันติด
เลยหาทางหนีหาทางเบี่ยงออกไป แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะฮะ
แต่ว่าไม่ว่าจะเหตุผลอะไรมันก็ไม่ได้อะค่ะ ใช่ครับเพราะว่าเรานั้นน่ะ
ไม่สนับสนุนให้ทำผิดกฎจราจรนะเหตุผลหลักๆคือ
มันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ มันอาจจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนได้นะครับ
ให้ดูแบบนี้ก็พูดแบบวัยรุ่นแล้วกันอย่าหาทำอย่าทำเลยใช่
นะมันมีแต่ผิดกับผิดอย่างเดียวล่ะครับ ใช่ค่ะแล้วหากกลับไปกลับไม่ทัน
เฉียวกับคันที่สวนมาอีกก็อาจจะเป็นอันตรายอืมเรื่องราวบนท้องถนนเนี่ย
มันต้องใช้ทั้งความระมัดระวังไม่ประมาทเคารพกฎจราจร